ผู้ใหญ่บ้านหญิงรายหนึ่งที่จังหวัดระยองค่ะลูกบอกว่าอยากได้ลูกฟุตบอล
ขับรถไปเลยกลับเข้าไปในเมืองจะไปซื้อลูกฟุตบอลให้ลูกเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นไปจอดรถอยู่ที่หน้าร้านแว่นแห่งหนึ่ง
เจ้าของร้านค่ะออกมาเอะอะโวยวายโบกมือไล่ป้ายป้ายไม่ให้จอดเนี่ยนะคะ
แล้วแถมเอาเขียวเกี่ยวข้าวจะเข้ามาทำร้ายเธอด้วย
บอกรออะไรล่ะรออะไรไม่ได้หมายความว่าออกไปตอบโต้นะ
ขับรถหนีสิคะไปแจ้งความสิคะนี่เป็นภาพกล้องหน้ารถ
บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้เนี่ยนะคะวงกลมสีแดง
เป็นเจ้าของร้านแว่นที่มาขับไล่เธอไม่ให้จอดรถตรงนี้
ส่วนคนที่เป็นผู้เสียหายชื่อว่านางสาววันนิพากอเซมอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นจากกล้องหน้ารถเกิดขึ้นคืนสามมีนาคม
เธอบอกเธอขับรถไปไปจอดหน้าร้านแว่น
อยู่ใกล้กับศูนย์การค้าระยอง
สายสามตำบลท่าประดู่จะไปซื้อลูกฟุตบอล

เธอก็เลยเอ๊ะมันเป็นถนนหลวงถนนสาธารณะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปี
น่าจะเป็นพันรยาของเจ้าของร้านแว่น
ออกมาตะโกนตรงนี้จอดไม่ได้ออกไปออกไป
เธอก็เลยเอาเอาไม่ได้เหรอ
เอาตกใจเอาเดินขึ้นไปขึ้นรถเนี่ยนะคะ
ขับออกไปแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่จบไม่พอ
ตะโกนด่าทอตามหลังไปอีก

กลับเข้าไปในบ้านไปหยิบเขียวเกี่ยวข้าว
ทำท่าจะวิ่งเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอด้วย

กลัวร้านจะปิดก็เลยไปจอด ขับรถมาเลยร้านศรีเจริญมาแล้วก็ไปจอด จอดเขาบอกว่าจอดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออจอดไม่ได้ เราก็ไม่ได้พูดว่าอะไรนะเราก็เดินไปขึ้นรถจะสตาร์ทอะด่าใหญ่เลยทีนี้ด่าแบบด่าพ่อด่าแม่ด่าเราก็ไม่ได้ตอบโต้หรอก เราก็ลงมา ลงมาว่ารถอะมันจะจอดขาวมันบอกว่าขาวแดงเขาบอกว่าขาวแดงเราก็ลงมาดูนะเขาเข้าไปเอามีดออกมาไล่ฟันเราอะ ชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าร้านแว่นนี้ปกติแล้ว ทำแบบเนี้ยประจำเลยไม่ยอมให้ใครมาจอดหน้าบ้านของตัวเองถ้ามีใครทำท่าทำทีจะจอดมาแล้วค่ะตะโกนไล่ตะโกนด่าหลายปีก่อนเคยมีเรื่องลักษณะแบบเนี้ยลักษณะเกือบทำร้ายร่างกายมาแล้วจนกลายเป็นข่าวโด่งดังด้วยค่ะ